ทึกนี้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะฮะ

แต่สุดท้ายโดนทุ่มสิฮะ
ทุ่มอะไรให้คุณผู้ชมดูคลิปจากกล้องวงจรปิดกันซะหน่อยนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่
ริมถนนเพชรเกษมขาขึ้นกรุงเทพ
ในเขตอำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคิริคัน
มาแล้วมาแล้วคนร้ายมาแล้วคุณดูสิ

เดินดุยมาหาเสมียนปั๊มน้ำมัน

ปรากฏว่าโอ้รีบวิ่งหนีก่อนจะเจอทุ่ม
เมื่อกี้เห็นผู้ชายคนที่มาทุ่มขวดน้ำไหม
แพ็คขวดน้ำเนี่ยผู้ชาย
คนที่มาทุ่มเนี่ยเขาเป็นแฟนของเสมียนปั๊ม
เสมียนปั๊มเป็นผู้หญิงเกือบถูกเจ้าโจรร้าย
เอาปืนมาข่มขู่จะขโมยเงินแล้วนะคุณ
แต่ปรากฏว่าแฟนนุ่มของเสมียนสาวเห็นเข้าพอดี
มาเลยครับยกแพ็คน้ำทั้งแพ็คแล้ว
ทุ่มเขาให้ทุ่มใส่คนร้าย
และคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ

ตำรวจสพทัพสแก่ก็เข้าตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมัน
แล้วก็สอบสวนนางสาวสุภาษินีสังทอง
อายุยี่สิบเก้าปีเป็นเสมียนสาวของปั๊มน้ำมันแห่งนี้
แล้วก็สอบสวนแฟนนุ่มของนางสาวสุภาษินี
ก็คือนายชโยธิศศรีทองคำอายุยี่สิบแปดปีนี่

เอาแพ็คน้ำดื่มทุ่มใส่โจรนะฮะ
เขาบอกแบบนี้ตอนนั้นกำลังนอนอยู่ในรถ
เสียงดังเลยเขาก็เลยตื่นขึ้นมามอง
หลังจากนั้นนะเห็นผู้ชายคนนี้ลงจากรถ

แล้วผู้ชายคนนี้เดินดุยไปหาแฟนสาวของเขา
เขาบอกท่าไม่ดีแล้วล่ะมันเหมือนต้องมีวัตถุประสงค์อะไร

แล้วมาหยิบอะไรได้ก็หยิบแล้วก็ทุ่มใส่เลยคุณ
เขามาหยิบไอ้แพ็คขวดน้ำทุ่มใส่
จนสามารถช่วยเหลือช่วยชีวิตแฟนสาวเขาได้นะฮะ

ก็ขับรถกระบะไปตามคนร้าย
ปรากฏว่ารถของคนร้ายก็ไปพลิกคว่ำ
ห่างจากปั๊มน้ำมันประมาณสี่กิโลเมตร

ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ในการเข้ามาจับกลุ่มฮะ
คนร้ายก็คือนายสมเกียจเกาะแก้วอายุสี่สิบหกปีนะฮะ

เพราะว่าอุบัติเหตุทำให้เขาบาดเจ็บ
ล่าสุดพันธ์ตำรวจเอกเสมออยู่สำราญ
ภูมิกับการสพบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ

มีรูปภัณฑ์สันธารใกล้เคียงกับผู้ก่อเหตุ

ในพื้นที่เขตเทศบาลกำเนิดนพคุณ

ไปเมื่อไหร่คุณเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา

เช้าวันนี้ส่งเจ้าหน้าที่ชุดสืบนะฮะ
ประสานภรรยาของผู้ก่อเหตุคือนายสมเกียจ

เรามีภาพใช่ไหมฮะตอนที่เข้าไปตรวจสอบที่บ้านพักเนี่ยฮะ
ตอนที่เข้าไปตรวจสอบที่บ้านพักเนี่ยนะครับ

ตรงกับชุดที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วก็ชุดนี้นะไปก่อเหตุที่ร้านสะดวกซื้อนะคืนวันจันทร์นะ
อกจากนี้ยังพบเหรียญห้าสิบสตางค์จำนวน หนึ่งพัน บาท
และถุงใส่เหรียญจากร้านสะดวกซื้อที่ปล้นมา
มีการฉีกแล้ว สามสิบสี่ ชิ้น เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
แล้วก็ได้มีการนำตัวภรรยาของนายสมเกียจผู้ต้องหา

อกจากนี้ยังได้จัดชุดสายตรวจเฝ้าหน้าห้องคนไข้
นายสมเกียจพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

โอ้โหเท่ากับก่อเหตุมาช่ำชองเลยนะคุณ
นะก่อเหตุที่ร้านสะดวกซื้อก่อน
แล้วก็ริจะมาปล้นปั๊มอีก ใช่ค่ะ